หรือว่าสารวัตรแบงค์นะฮะ

สวัสดิ์สืบสวนทางหลวงหนึ่ง กองกับการสองบกทล.
นะครับ วันนี้มีครอบครัวมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มีเพื่อนตำรวจร่วมรุ่น
นักเรียนเตรียมทหารรุ่นห้าสิบเอ็ดนักเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจรุ่นหกสิบเจ็ด
แล้วก็ผู้ที่เป็นบุคคลใกล้ชิด เดินทางมาร่วม พิธีกันตั้งแต่ช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับ
ฟังเทศฟังสวดพระพุทธมนต์มาติกาบังสกุล ถวายพระทหารเพล โดยเฉพาะภรรยาลูกสาวนะครับ
ที่อยู่ในอาการโศกเศร้าตลอดเวลา จากนั้นเจ้าหน้าที่จากกองพิธีการศพกระทรวงวัฒนธรรม
ได้ทำการเคลื่อนศพสารวัตรสิวไปยังเมนหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ประกอบพิธีพระทานเพลิงศพ
โดยมีเจ้าคณะจังหวัดนครพนมท่านนำขบวน ก่อนที่เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาที
เจ้าหน้าที่ได้เชิญกล่องเพลิงหลวงพระราชทานขึ้นไปบนเมน โดยมีตำรวจตั้งแถวรอรับนะครับ
ในการนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ได้ประธานผ้าไตรบังสกุลทอดหน้าหีบศพ ของสารวัตรสิว
โดยมีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล
จากนั้นพิธีกรได้อ่านหมายรับสั่งจากสำนักพระราชวัง
ก่อนที่น้องสาวของสารวัตรสิว
อ่านคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และได้อ่านประวัติ อ่านกรอนไว้อาลัย ให้กับสารวัตรสิว
ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ จนเพื่อนตำรวจหลายนายถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับ

ในพิธีพระราชทานเพลิงศพสารวัตรสิวหรือสารวัตรแบงค์
เพื่อนนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่หกสิบเจ็ดก็คือรุ่นเดียวกัน
เป็นตัวแทนร่วมกันร้องเพลงเพลงสนสามพราน
ซึ่งเป็นเพลงของโรงเรียนในร้อยตำรวจ
เป็นเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับเพื่อน
ยืนร้องเพลงตั้งแถวหน้าเมนท่ามกลางฝนที่ตกลงมา
ค่ะ
สามพราน
ตามหาขวัญใจ เพื่อนเอ๋ยเพื่อนใจ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับ
ผู้ใต้บังคับบัญชาของสารวัตรสิว
จ่าสิบตำรวจพิทักษ์มาลาทอง
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองกำกับการหนึ่ง

บอกว่าเคยทำงานกับสารวัตรสิวค่ะ
ก่อนจะย้ายไปดำรงตำแหน่งที่หน่วยงานตำรวจทางหลวง
สารวัตรสิวท่านเป็นคนตรงไปตรงมา

หลังเกิดเรื่องรู้สึกเสียใจอย่างมาก
จากนี้สารวัตรสิวจะยังคงอยู่ในหัวใจ
และในความทรงจำของครอบครัวกองปราบรามทุกวินาที
ผู้พิทักษ์สันติราชแด่สารวัตรสิวนะคะ
ซึ่ง เป็น คน ถ่ายทอดเรื่องราวของ สารวัตร สิวไม่ หวั่นไหว อำนาจ มืด ครับ
ให้คุณวัชระลามัชิมาเป็นผู้ประพันธ์ให้ค่ะ ตำรวจไทยพีชีพ แม้สิ้นชีพก็ยังไม่สิ้นชื่อ ต่างเรื่องลือตำรวจกล้าพาถวิล จารึกนามศิวกรโลกได้ยิน ชีพเสียสิ้นศักดิ์ศรีอยู่คู่ชาติไทย ฝากฝีไม้ลายมือให้ปรา
กองปราบปรามฝากนามไว้ ทั้งตำรวจทางหลวงผู้เกรียงไกร ก็ตั้งใจปฏิบัติด้วยสัจจา
มาวันนี้สิ้นแล้วให้โศกเศร้า แต่ผองเราจะต่อสู้ไม่สิ้นท่า
เลือดพิทักษ์สันติราษฎร์ขอสัญญา จะนำมาซึ่งยุติธรรมอันวิไล
ขอผลบุญที่สร้างไว้ทางโลก
จงพ้นโศกได้ถึงสุขในภพใหม่ จงเกษมบนชั้นฟ้าสุราลัย
คงเหลือไว้คือความดีที่จีรัง
ท่านผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศในพิธีพระทานเพลิงศพสารวัสสิวนะครับ
ทางครอบครัวก็ตกแต่งพิธีอย่างเรียบง่ายด้วยโทนสีน้ำเงินขาวนะครับ
เพื่อสื่อความหมายถึงท้องฟ้าและก้อนเมฆ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้คุยกับครอบครัวของสารวัตรสิวนะครับ
บอกว่าจริงแล้ว เริ่มต้นเนี่ยอยากจะได้ทีมหรือว่าโทนสีเนี่ยเป็นสีส้ม
เนื่องจากสารวัสสิวเนี่ยเกิดวันพฤหัสสบดี
ซึ่งเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้จะอายุครบ สามสิบสอง ปีเต็มนะครับ
สุดท้ายญาติตัดสินใจประดับเมนในโทนสีน้ำเงินขาว
เพื่อสื่อความหมายแทนก้อนเมฆสีฟ้าขาว หมายถึงเส้นทางสู่สวรรค์
โดยระหว่างแห่ศพรอบเมน ก็มีการใช้น้ำแข็งแห้ง ให้มีควันขาว
เหมือนกับอยู่บนสวงสวรรค์ประกอบด้วยนะครับในพิธี
ขณะเดียวกันก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาในช่วงพิธีเล็กน้อย
ซึ่งพี่สาวของสารวัตรสิวเชื่อว่าสายฝนนี้คงเปรียบเสมือนอุปสรรคหรือเหตุร้ายใดๆ
ที่ผ่านมาในชีวิตของน้องชาย
แต่สุดท้ายแล้วน้องชายก็สามารถเดินทางไปสู่สวงสวรรค์ได้อยู่ดี
ของที่ระลึกในงานนะครับมีอยู่สามอย่างนะครับ
ก็คือสมุดโน้ตที่หน้าปกเป็นรูปของสารวัตรสิว
มีเหรียญหลวงพ่อรวย แล้วก็มียาดมสมุนไพรนะครับ
ซึ่งตำรวจสอบสวนกลางและแม่บ้านตำรวจเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดหามาให้
สมุดโน้ตเนื้อหาภายในจะเป็นหนังสือสวดมนต์นะครับ
แล้วก็เป็นคำอาลัยจากครอบครัวรวมทั้งผู้บังคับบัญชา
นี่ฮะและหนึ่งในนั้นก็คือพลตำรวจโทจิรพบภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงดูแลตำรวจทางหลวง
ซึ่งในสมุดเนี่ยได้ระบุว่าครั้งแรกที่ได้พบกัน
ตอนนั้นสารวัตรสิวเป็นร้อยตำรวจโท
นี่นะฮะย้ายมาทำงานที่กองปราบราม
น้องเป็นคนมีวินัยมีความมุ่งมั่นตั้งใจขยัน
และมีความรู้ด้านการสืบสวน
ช่วยไขคดีสำคัญหลายคดี

และไม่เคยก้มหัวให้คนชั่ว
คือ ใน สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยในหน่วยงานเนี่ย

เหมือนที่ท่านจิรพบท่านเขียนในสมุดแสดงความอาลัย
แต่ชื่อเล่นจะชื่อแบงค์

แต่จะมาจากชื่อจริง แต่เพื่อนๆก็จะจะพูดกันแล้วก็จะเหมือนกับเป็นสิวไปโดย ไปโดยปริยายไปเลย ใช่ค่ะ อืม ค่ะ